เป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
วีวอวีวอวีวอมาข้างหลังไม่สนใจเลยนะครับ
ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นยังไง
ทั้งที่เขาเปิดไฟขอทางด้วยนะครับ

โพสต์บอกว่าไม่ได้เปิดไซเรน
รีบไปซื้อมาม่าเด้อครับลูกพี่
หลบทางให้ผมหน่อยรีบเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลฮะนะครับ
โพสต์รูปภาพขณะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่กู้ภัยกำลังนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนี้แหละ
เปิดไซเลนเสียงดังลั่นเลยเปิดไฟขอทางด้วย
แต่นั่นนะครับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะฮะ
ขับอยู่ด้านหน้าไม่มีทีท่าว่าจะหลีกทางให้
จนมาถึงบริเวณหน้าอบตหนองกี่
รถของกู้ภัยก็เลยขับแซงซ้ายขึ้นไปได้ฮะ
นี่คือเหตุการณ์บนรถนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปที่นายนัทธพงศ์เคนสมดีอายุ ยี่สิบสาม ปี
พี่เขาเป็นกู้ภัยจุดบ้านโคกเล่าแบบนี้บอกว่า
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถจักรยานยนต์ที่แยกเอเพ็ก
มุ่งหน้าบ้านคลองมะเหล่า
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนด้วยกันนะครับ
ไปถึงที่เกิดเหตุก็ช่วยเหลือคนเจ็บทั้งสามคน

พอขับมาถึงหน้าเขตอุตสาหกรรมบ้านโคกกบินบุรีนะครับ
มีรถพ่วงสิบแปดล้อโอ้โหลอยลมขวามาเลย
ลอยลมขวามาไม่มีทีท่าว่าจะหลบให้นะครับ

เพราะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บขาผิดรูปอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะยิ่งได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ
ก็นี่แหละฮะก็ขับตามรถพ่วงสิบแปดล้อไป
ขับไปแบบนี้กว่าสามกิโลเมตรฮะ

เอาก็ฝากเตือนคนใช้รถใช้ถนนเห็นกู้ภัย
เห็นรถพยาบาลหลบหน่อยได้ไหม

สมัยนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะแบบนี้

พอเราเห็นแสงหรือว่าเสียงไซเลนเนี่ย
ทุกคนก็จะเบี่ยงเพื่อที่จะให้เขาไปก่อนกันเถ

ไม่รู้วิธีการหลบยังไงเนี่ย

ใช่ค่ะก็ขอความร่วมมือหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่า๑นาที๑วินาทีคือ๑ชีวิตเลย